โดยเฉพาะใครที่บอกว่าอยากจะไปล่องเรืออยากจะไปเที่ยวทะเล
ดูให้ดีดูว่าเรือสามลำนี้เขาต้องฝ่าคลื่น
คุณผู้ชมดูนะใช้คำว่าคลื่นยักษ์ซัดเรือ
นำเที่ยวคว่ำ หลายร้อย ครับ
เขาบอกว่าหลายร้อยอะไรเนี่ยหลายร้อยลำตอนนี้งดออกทะเล
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปดูหน่อยเหตุการณ์นี้ระทึกมากค่ะ
โหคือจะใช้คำว่านาทีชีวิต
แล้วคนที่อยู่บนเรือคือต้องกรีดร้องกันเลยล่ะ

คลื่นใหญ่จริงฮะแล้วก็ลุ้นระทึกทั้งสามลำเนี่ย
คุณเขาบอกว่านี่คือคลื่นสูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเลยนะคะ
แล้วคนที่อยู่บนเรือนี่แหละคือคนที่บันทึกภาพถ่ายคลิปเอาไว้ได้เองค่ะ
เขามีการโพสต์คลิปนี้เอาไว้นะคะลงในโลกออนไลน์นี่แหละค่ะ
แล้วก็มีข้อความระบุเอาไว้แบบนี้ว่าออกเรือด้วยความระมัดระวัง
เช็คอากาศเช็คควรเช็คอากาศก่อนออกเรือทุกครั้ง
เมื่อไปเจอแล้วก็จะเป็นจะต้องใช้ความสามารถทุกอย่างที่มี

ยังทิ้งท้ายไปด้วยไม่ดราม่ากันนะชาวเรือ
เพราะตอนออกไปมันฟ้าใสและมีแดดค่ะ
คนที่เอามาโพสต์เนี่ยก็คงจะเป็นธุรกิจเรือนำเที่ยวนี่แหละนะครับ
ทีนี้แน่นอนว่าเราก็ต้องติดต่อไปสอบถามกันหน่อย
เพราะภาพมันดูน่ากลัวจริงมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าในเหตุการณ์นี้
โดยเจ้าของโพสต์เล่าแบบนี้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็น
ของวันที่หนึ่งสิงหาคมเมื่อวานนี้ค่ะ
โดยตอนนั้นเรือสามลำขับฝ่าคลื่นสูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตร
มาจากไหนจากเกาะพีพีจะมุ่งหน้ากลับไปที่ภูเก็ตค่ะ
และเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะคะคือเราอาจจะหวาดเสียวตาม
แต่ว่าสรุปแล้วนักท่องเที่ยวทั้งหมดปลอดภัย
แล้วไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือว่าเรือคว่ำนะคะ

ก็ต้องขับตามกันมาเพราะคันหน้าเนี่ย
ลำหน้าเขากันคลื่นเอาไว้แล้วส่วนหนึ่งนะ

ทีมข่าวของเราก็ต้องสำรวจตรวจสอบต่อนะฮะ
แล้วก็ไปถามจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลด้วย

เป็นเจ้าท่าภูมิภาคนะคะของสาขากระบี่

ก็มีการประสานให้ทางเจ้าท่าภูเก็ตไปตรวจสอบแล้วนะ
เพราะที่เห็นบอกได้คำเดียวว่ามันอันตรายมาก

ไม่คุ้มจริงหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะ

เขาบอกว่ามีคลื่นซัดเข้าชายฝั่งบนเกาะ

เรือหางยาวนี่นี่ลองดู

ถูกคลื่นซัดจนพลิกคว่ำไปสามลำ
เมื่อกี้เห็นไหมนะสามลำเลย
ระหว่างที่จอดหลบลมพายุอยู่
นอกจากนี้ยังมีเรือหางยาวของชาวบ้าน

ต้องจอดหลบพายุเช่นเดียวกัน

คลื่นลมครั้งนี้หนักสุดในรอบสิบปีแล้วค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสตูนกันต่อเลยนะคะ

ที่อำเภออุดัยเจริญอำเภอควนกาหลงนะคะ

น้ำป่าไหลหลากมาจากเทือกเขาบรรทัศน์
แล้วดูสิเนี่ยเข้าไปท่วมบ้านเรือนประชาชน
สภาพเป็นแบบนี้คือในบ้านท่วมสูงเกือบหนึ่งเมตร
บางจุดน้ำท่วมสูงถึงเอวนะคะ
หลังเกิดฝนตกหนักตั้งแต่ตอนเย็นเลยค่ะ
ชาวบ้านต้องขนย้ายสิ่งของหนีน้ำกันอย่างอลหมานทั้งคืน

เพราะว่ามีบ้านเรือประชาชนถูกน้ำท่วมคุณผู้ชม

ตอนนี้ทางการกำลังเร่งเข้าให้การช่วยเหลืออยู่ค่ะ
ไปกันที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬกันต่อคุณผู้ชม

เพราะว่านักท่องเที่ยวกำลังเล่นน้ำตกกันอย่างสนุกสนาน

คือเมื่อกี้เป็นภาพที่เหมือนยังไม่มีอะไร

นักท่องเที่ยวเล่นน้ำในช่วงวันหยุดยาว
แล้วเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนสักสี่โมงเย็น
น้ำป่าไหลหลากลงมาจากเขาภูวัว

เพราะมันกลายเป็นว่าพอน้ำป่ามาเป็นจำนวนมาก
น้ำในน้ำตกมันก็เพิ่มปริมาณขึ้นอย่างฉับพลันค่ะ

จะต้องรีบหนีขึ้นที่สูงอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
โชคดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

ตอนนี้ปิดแล้วนะคะคุณบุ๊ค

รอจนกว่าระดับน้ำจะเข้าสู่สภาวะปกติก่อนค่ะ

คือเมื่อวานเขารอจนกว่าน้ำป่ามันจะลดน้อยลง

ตอนที่เจ้าหน้าที่เอาเรือไปรับนักท่องเที่ยวได้เรียบร้อย
หรือว่าให้นักท่องเที่ยวกลับเข้าฝั่งได้เรียบร้อย